เรื่องดีนะครับทั้งสาระความแปลกความฮานะครับ
ผมจะพาไปพูดถึงเรื่องของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องกรณีของทุเรียนราคาลูกละ แปดแสน บาทนะครับ

วันนี้ผมจะแนะนำอีกมุมหนึ่ง
นอกจากจะราคาแพงแล้วนะครับ
ยังมีเมนูเด็ดนะครับเมนูอะไรนั้น
ไปติดตามชมสีสันข่าวเช้าไทยรัฐครับ ควันหลงงานมหกรรมทุเรียนนนทบุรีนะครับขึ้นชื่อลือชาช่วงเวลานี้อย่างเช่นทุเรียนก้านยาวบอกว่าขายลูกละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ซึ่ง งานนี้มีการตำทุเรียนด้วยครับจะตำไทยจะตำลาวก็ได้เลยครับ Oh no!
ชอบ หลังจากตำเสร็จก็โรยหน้าด้วยทุเรียนกรอบและถั่วลิสง
แม่แม่แม่ตักใส่ช้อนพอดีคำอร่อยจนไม่อยากกลับบ้านเลยครับ
ไม่เอานะที่รักอย่าทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา

ก็เขารักของเราจะทำไม
จะขาวจะดำขอให้จับหนูได้ ผมรักและเอ็นดูของผมล่ะ

ฮู้ฮ่า
นี่คือบันไดแบบใหม่ช่วยให้คุณสามารถเดินได้และทรงตัวแบบอิสระ

ดูสิครับคนแก่คนเท่าหรือคนมีปัญหาทางร่างกาย
แขนยกไม่ขึ้นเป็นอมพลึกช่วยท่านได้
นับได้ว่าเป็นอุปกรณ์กายภาพบำบัดอีกอย่างหนึ่ง
ยอดเยี่ยมจริงครับ
ฮู้ฮ่า
สองหมาอย่างเราออกตะเวน
ลูกพี่ครับลูกพี่มีร่างทรงนั่งอยู่

จ้า ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้